เป็นเหตุการณ์สลดเหมือน กันนะคะที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นพ่อฆ่าลูกค่ะคุณผู้ชม คือพ่อเนี่ยกำลังจะเลิกรากับแม่ของลูก ทีนี้ลูกเนี่ยเหมือนกับว่าก็มาขอปืนเอาไว้ปรากฏว่าช่วงนั้นก็มีการเถียงกันแล้ว พ่อก็บอกว่าลูกน่ะด่าพ่อพ่อก็ตัดสินใจใช้อาวุธปืนยิงจนลูกวัยยี่สิบห้าปีเนี่ยเสียชีวิตนะคะนี่ผู้เสียชีวิตครับครับอืมครับ

ฆ่าผู้อื่น แล้วก็นำตัวเข้าห้องคุมขัง หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวจะต้องสอบสวนขยายผลพยานแวดล้อมเพื่อหาข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ต่อไปด้วยนะคะ ทีนี้เมื่อช่วงเช้าอะค่ะ ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยเดินทางไปบ้านหลังที่เกิดเหตุ ก็ไปเจอกับคนในครอบครัวเขาก็ไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูล เพราะว่าอยู่ในอาการโศกเศร้าอครับ ยู่ที่สูญเสียลูกชาย แล้วแถมที่สำคัญคนก่อเหตุเนี่ยก็เป็นพ่อ สร้างความสะเทือนใจต่อญาติพี่น้องต่อคนในครอบครัวนะคะ แล้วศพของผู้ตายนายชนพิมาน
เดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้นะคะญาติจะติดต่อขอรับศพมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านส่วนพ่อของผู้ตายที่ก่อเหตุเนี่ยตำรวจจะนำตัวฝากขังศาลที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้ด้วยนะคะ ครับ